หมอลำซิ่งใหม่พัชรีเจ้าของฉายานางร้ายหุ่นเซ็กซี่
พูดถึงขนาดนี้ก็ต้องรู้แล้วว่าเธอเซ็กซี่แน่นอนนะครับ
แฟนเพลงก็เข้าไปเนี่ยผู้ชาย จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ไม่ได้จับมือได้จับ มับเข้าให้
อันนี้คุณผู้ชมฮะนี่แหละครับ ผู้ชายน่าจะเมาแหละ
หน้าเวทีเลยนะ หน้าเวทีเลยคุณผู้ชมครับ
มาถึงหน้าเวทีเลยเขาจับมือหน่อยเขาจับมือหน่อย
นี่แหละครับไปจับเอา ไปจับเอาของ ที่เธอหวง อุ้ยเออ อ๋อ
ของสงวน ของสงวนน่ะตกใจเลยครับเธอเลยถอยถอยถอย
แล้วตบสวนไปที่หน้าของผู้ชายด้วยสัญชาติยาน โอ้ย
สะบัดเลยสะบัดเลยนะครับนักร้องสาวคนนี้ขออภัยนะครับ
คนนี้คือไพรินหรือน้องมะขบอยู่วงขวัญใจเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
เหตุเกิดประมาณห้าทุ่ม ลูกค้าผู้ชายมาขอจับมือถลายค่า
แล้วขอจับมือจับมือหน่อยแต่ดูท่าทางน่าจะเมาหนัก
แต่เอื้อมมือมาจับตรงนั้นเอื้อมมือมาจับตรงนี้นี่แหละครับ
เธอเลยก็แม่นะฮะตบไปสักฉาดนึงแล้วก็ด่าไปนิดหน่อย
เธอบอกจากนั้นพี่ผู้ชายคนดังกล่าวก็ยกมือไหว้
ขอโทษที่หน้าเวทีบอกไม่ได้ตั้งใจเมาหลุดเมาหลุด
ขอโทษทีเมาหลุดนะซึ่งเธอก็นะฮะ ก็อภัยด้วยอะ
อภัยด้วยการตบสวนไปไงนะครับแม่ทำงานอยู่ก็โกรธสิครับ
แบบนี้ เรื่องลูกค้าเป็นแบบนี้เนี่ย ครับ
มาถึงนักร้องหมอลำซิ่งใหม่พัชรีชัยเลิศนะครับ
เจ้าของฉายานางร้ายหุ่นเซ็กซี่นี่นี่คนนี้
คนนี้ก็เคยเจอเหมือนกัน นั่งร้องเพลงอยู่หน้าเวที ครับ
จับมือหน่อยจับมือหน่อยแม่มือไม่จับจับอย่างอื่น
บ่นเลยนะเนี่ยฮะนี่แหละครับเอื้อมมือมาจับของสงวนของเธอเหมือนกัน

คือหลายอารมณ์นะเธอก็โกรธด้วยแหละ ครับ
แล้วก็แบบว่าแม่ก็ไม่อยากให้เสียบรรยากาศ

ค่ะ ไม่รู้ไปจับมับจับปั๊บอยู่นั่นแหละ
นี่นะฮะก็เรียกเสียงหัวเราะกันทั้งงานนะครับ

ก็แม่มาทำการแสดง
ค่ะ นะฮะนี่นี่ยังสนุกอยู่เห็นไหม